อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็คือลิง
ลิงปกติมันจะปีนขึ้นไปต้นมะพร้าวแล้วก็เก็บลูกมะพร้าวใช่ไหม
แต่ทีนี้เจ้าลิงตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันโอ้โหทำได้หลายอย่าง
เรียกได้ว่าเป็นลิงตัวเดียวที่ทำได้ครบหมดทุกสิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บมะพร้าว

เห็นใช้ขึ้นไปปีนเก็บลูกมะพร้าวได้
ก็เลยใช้ให้ขนลูกมะพร้าวออกจากกระบะรถกระบะซะเลย
เอามาขนลงมาใส่ถาดใส่รังไว้

ดูสิครับมันก็เลยเครื่องไปเครื่องมาอย่างนี้

ถ้ามันพูดได้ผมว่ามันก็คงจะพูด

ทำไมถึงต้องมาลงที่เราอยู่คนเดียว
เจ็บแค้นเคืองโกโทษฉันใหญ่

โดนในหัวเนี่ยนะใช้ทุกอย่างเลยเชียว

คุณผู้ชมครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ

เขาก็คงไม่ให้ลิงตัวเดียวมาขนแบบนี้หรอก

เห็นว่าเจ้าลิงตัวนี้มีความสามารถในการขนมะพร้าวด้วย

แล้วก็พอจะมีเพลงที่จะปลอบใจ

ให้เจ้าลิงตัวนี้ไปลองฟังลองดูกันครับ

อะไรก็เราตลอดเลยอะ

แล้วช่วยคัดแยกมะพร้าวลงมาจากรถกระบะด้วยเลย
อีกนิดนึงลิงจะขนไปขายเองแล้ว

ใช่ไหมมันมีความรู้มันจดจำ
มันมีสมองในการที่จะทำตาม